เจ้าของคลิปตั้งคำถามว่านี่นักบวชหรือนักรบใส่สบงแล้วทรงพลังหรืออย่างไร
ตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม
แต่ที่แน่ค่ะคุณผู้ชมฝั่งหนึ่งเป็นสมณเพศ
มีทั้งขวดมีทั้งก้อนหินมีทั้งไม้
กลายเป็นคลิปนี้ที่เราได้เห็นกันต่อไปนี้
ค่ะ บวกกันแล้ว

เขาบอกว่ามันเป็นวันที่ฝนตกพอดีนะคะ

จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือใต้ทางด่วนดินแดงตรง

ตรงนั้นเลยค่ะตรงนั้นเลยพี่เบิร์ตใกล้ออฟฟิศเรา
นนเชื้อเพลิงอะนะ มันมีที่แบบนี้อยู่ด้วย

ฝ่ายพระสงฆ์เนี่ยก็พยายามที่จะเอาไม้มาตีชายเสื้อดำเห็นไหมคะ
ชายเสื้อดำก็พอกันค่ะเอาค้อนซึ่งเป็นอาวุธเนี่ย
มาไล่ทำร้ายร่างกายฝ่ายพระสงฆ์นะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาแอบถ่ายคลิปไว้
นำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
นักบวชหรือนักรบร้อนวิชาออกมาลองของใส่กันว่าใครจะเหนียวกว่ากัน
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของคลิป

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา

ใกล้กับสำนักงานปปศดินแดงกรุงเทพ
ตอนนั้นฝนตกอย่างหนักเขาก็เลยขี่มาหลบใต้ทางด่วน
แล้วเห็นพระในคลิปเปิดศึกทะเลาวิวาสกับชายเสื้อดำ
คว่างปลาสิ่งของใส่กันโกยทั้งดินทั้งทรายปลาใส่กัน

ค้อนก็มาค่ะนะฮะเท่านั้นยังไม่พอ
ยังมีชายเสื้อฟ้าอีกคนหนึ่งถือไม้มาร่วมวงด้วย

ชายเสื้อฟ้าอยู่ข้างพระค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าสองรุ่มหนึ่ง
ช่วยกันคว้าขวดเบียร์คว่างใส่ชายชุดดำ
คนถ่ายคลิปมองว่าคนที่ใส่จีวรพระมาทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะคะ

ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่ เกี่ยวข้องตรวจสอบว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมกลัวซะแล้ว
ทีนี้ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนคุณผู้ชม

ไปสอบถามกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นได้รับคำตอบบอกว่า

น่าจะเป็นคนเร่ร่อนที่อยู่ใต้ทางด่วนที่ชอบแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
แล้วออกเดินบินทบาทเรียรายเงินในช่วงเช้า

ตกสายก็ไปซื้อกาวมาดม
พอตกเย็นปุ๊บตั้งวงดื่มเหล้ากัน
เคยถูกจับในข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ไปแล้วหลายครั้ง
พอพ้นโทษออกมาก็ก่อเหตุแบบนี้อีก
ส่วนชายเสื้อดำก็เป็นคนเร่ร่อน
ทะเลาะกันน่าจะเป็นการแย่งพื้นที่กัน
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการกับกลุ่มคนเร่ร่อนใต้ทางด่วนนะคะ
ก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้นะคะ
แล้วก็ไม่น่าใช่พระจริงกันนะ นะครับ